แล้วค่ะคุณ แต่ว่า ล่าสุด เออ ค่ะ
มีคนคนนึงนะคะที่ทำให้สาวอ้ำพัชราภาซุปตาของเราเนี่ย
ยอมละสายตาจากคอมพิวเตอร์ยอมละการเล่นเกม

หันมาดูแลคนพิเศษคนนี้
จะใช่หนุ่มแอมพิธานหวานใจของเธอหรือเปล่า

เฮ้ยอย่าอย่าอย่าอย่า
นี่แหละค่ะหลักฐานยืนยันอาการติดเกมหนักมาก
ของนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
ที่ถูกเปิดเผยผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์
โดยนางร้ายรุ่นน้องสุดซีเมพิชชนาธิ์
สอดคล้องกับที่เพื่อนรักเพื่อนเลิฟเมปฏิดา
กล่าวไว้เป๊ะเลยใช่ไหมล่ะคะ
แต่เห็นสาวอ้ำติดเกมหนักขนาดนี้
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ามีคนคนหนึ่ง
ที่ทำให้เธอยอมวางมือจากหน้าจอคอมเล่นเกมได้
บอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ใช่หวานใจไฮโซแอมพิธาน
ที่กำลังถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์แน่
แต่เป็นพี่ยุ้ยเพื่อนสุดซีรุ่นพี่ที่มักตัวติดกัน
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ซึ่งล่าสุดนอนพักรักษาตัวจากอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
และนางเอกซุปตาก็ไม่รอช้า
หอบเสื้อผ้าที่นอนหมอนมุ้งไปนอนเฝ้าไข้ถึงขอบเตียง
แถมแต่ละภาพที่ปรากฏผ่านไอจี
ล้วนแสดงให้เห็นความเป็นอยู่หลับนอนของนางเอกตัวแม่
ที่แสนจะเรียบง่าย สบายๆ ตรงข้ามกับวิถีซุปตา เห็นแบบนี้แล้วคงไม่ต้องแปลกใจว่า เพราะอะไรใคร